มีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะฮะ
มีพระสงฆ์รูปหนึ่งซึ่งจากการตรวจสอบในตอนหลัง
ก็ทำให้ทราบว่ามีอาการป่วยทางจิตอยู่ด้วย

ท่านก็ไปงัดร้านขายของชำนะครับ

ปรากฏว่ามรณภาพโดนไปสองนัดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีสองคืนที่ผ่านมาครับเป็นร้านขายของชำ
ในอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงบาดเจ็บ
นะครับก็ไปเสียชีวิตตอนหลังนะครับตอนไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าผู้บาดเจ็บเป็นพระสงฆ์นะครับ
ชื่อพระวินัยสุธิยาโนอายุสี่สิบแปดปีเป็นพระลูกวัดมณีศิลาอาจ
ตอนนั้นก็นอนจมกองเลือดอยู่ในบ้านหายใจรวยรินแล้ว
ถูกยิงเข้าไปสองนัดก็รีบประถมพยาบาลเบื้องต้น
นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็มรณภาพในเวลาต่อมานะครับ
เจ้าของบ้านซึ่งก็เป็นเจ้าของร้านขายของชำแล้วก็คนยิงนะครับ
คือนายธิรพลเทพารส ก็ให้ปากคำกับตำรวจนะ
ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ตามคดีนี้นะครับ
ไปที่ขอนแก่น ที่เกิดเหตุอยู่ในหมู่บ้านทานตะวันอำเภออุบลรัฐนะครับ
เจ้าของบ้านคือนายธีรพลวันนี้ก็พาผู้สื่อข่าวของเราไปดูในบ้านจุดเกิดเหตุ
บอกว่าเนี่ยพระวินัยที่มรณภาพก็แอบเข้ามายังไงไม่รู้
แล้วก็มาซ่อนตัวอยู่ในบ้านเมื่อกลางดึกนะครับ
ซึ่งจากการสอบสวนของตำรวจด้วยนะครับ พบว่าในย่ามของพระ มีสบู่อยู่สองก้อน
มีแป้งอีกหนึ่งกระป๋องเป็นสินค้าที่วางขายอยู่ในร้านของนายธีรพล
ก็คาดว่าเมื่อคืน พระวินัยงัดร้านเข้ามาแล้วก็ขโมยของ
ได้สบู่สองก้อนกับแป้งหนึ่งกระป๋องแล้วก็ไปแอบอยู่ในห้องนอนอีกห้องหนึ่งในร้าน
ประมาณตีสอง ภรรยาของนายจิรพลเจ้าของร้านรู้สึกเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาในบ้าน
ก็บอกให้นายธีรพล ลองไปดูตรงจุดขายของหน่อยจุดขายของไม่พบสิ่งผิดปกตินะครับ
ก็เลยมาดูถึงหน้าประตูห้องนอนอีกห้องหนึ่งตรงข้ามกับห้องนอนของเจ้าของร้าน
เห็นว่าประตูมันแง้มมีหัวคนโผล่มาครึ่งหนึ่งก็วิ่งไปบอกภรรยากับลูกให้หลบอยู่ในห้องอย่าออกมา
นายธิรพลก็รีบล็อกห้องแต่ประตูลูกบิดน่ะมันเปิดออกนะฮะ จากนั้น คนร้าย ที่บิดลูกบิดทิ้งเอาไว้เนี่ยนะครับ
ก็ทำให้เขาไม่สามารถล็อกประตูต่อได้ด้วยนะครับก็เลยใช้มือแล้วก็ใช้ตัวดันประตูเอาไว้
คนร้ายก็ยังพยายามดันประตูเข้ามาอีกนะครับ พอดันเข้ามาไม่ได้ก็ยังมีการทุบประตูเสียงดังสนั่นหลายครั้ง
เจ้าของร้านเขาเห็นท่าไม่ดีนะครับก็เลยเอาปืนมานะครับ
ซึ่งตอนนั้นนายธีรพลเองมือหนึ่งก็ดันประตูอีกมือหนึ่งก็ต้องใส่กระสุนปืน นะ ค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจ ยิงออกไปหนึ่งนัด วิถีกระสุนเนี่ยกดต่ำนะแต่คนร้ายไม่หยุด ทุบประตูดังขึ้นอีก
นายธิรพลบอกว่าก็เลยต้องยิงออกไปอีกคือยิงเขาก็บอกว่าเขายิงแบบป้องกันตัวนะ
แต่ยิงรัว รวมแล้วสิบเอ็ดนัด สรุปแล้วนะฮะกระสุนเนี่ยโดนคนร้ายเข้าที่หน้าท้องหนึ่งนัด
กับด้านหลังอีกหนึ่งนัดนะบาดเจ็บ อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็เสียชีวิตตอนหลัง
แล้วก็มาเห็นว่าเป็นพระ เจ้าของบ้านยืนยันว่าวิถีกระสุนที่ยิงเนี่ยคือกดลงต่ำ
มุ่งหวังเอาชีวิตนะครับหลังยิงออกไปจนคนร้ายนิ่งไม่พยายามจะยื้อยุดจะดันประตูแล้ว
ก็รีบพาลูกกับเมียออกจากร้านทางหน้าต่างหลังบ้านไปขอความช่วยเหลือจากบ้านญาติใกล้เคียง
เรียกตำรวจมา พบว่าคนร้ายที่ถูกยิงอยู่ในร้านเป็นพระนะฮะ
นอนอยู่กับพื้นในลักษณะเปลือยกายนะฮะแล้วก็บาดเจ็บจากการถูกยิง
และยังพยายามทำร้ายตัวเองด้วยนะแม้จะถูกยิงไปแล้ว
ด้วยการเอาหัวโขกกับพื้น

เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

ลงที่พื้นคือตั้งใจจะขู่ไอ้รูนี้อะพี่เห็นไหมเนี่ย

มากรู้สึกตกใจมากตอนแรกเห็นแล้ว หัวเสียอย่างนี้เลยบอกไม่น่าใช่ไม่น่าเกิดขึ้นทำไมเป็นอย่าง

ขณะที่วันนี้นะครับ ญาติโยมก็
นำศพของพระวินัยไปบำเพ็ญกุศลที่วัดมณีศิลาอาจนะฮะ
วัดที่ห่างจากที่เกิดเหตุแค่ห้าร้อยเมตร
ญาติของพระวินัยแล้วก็วัยยาวัชกรของวัด
บอกว่าปกติพระวินัยคือจะมีอาการทางจิตประสาทอยู่ ค่ะ
เคยไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่น
แล้วก็มาบวชเป็นพระก็เป็นพระจิตอาสา

คืนวันเกิดเหตุพระวินัยมาขอนอนที่บ้านของวัยยาวัชกรของวัด
บอกว่าต้องไปหาหมอจิตเวทที่ขอนแก่นตอนตีห้า

ตกดึกพระวินัยก็ลุกมาเปิดปิดไฟมาหาของกินในตู้เย็น
ตอนตีหนึ่งถึงมารู้ว่าพระวินัยหายตัวไปจากบ้าน
ได้ยินเสียงหมาเห่าตามทางก็คิดว่าคงจะเดินไปที่วัดละมั้ง
ภรรยามาปลุกบอกว่าพระวินัยถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่ร้านขายของชำ
พี่สาวของพระวินัยยอมรับว่าพระน้องชายก็ไปบุกรุกบ้านคนอื่นจริง
แต่ก็ยังติดใจนิดหน่อยว่าทำไมถึงขั้นต้องยิงกันเสียชีวิต
ถ้ายิงขู่เฉยเนี่ยสักหนึ่งถึงสองนัดก็น่าจะพอ